พาคุณผู้ชมไปชมภาพสวยกันหน่อย
แต่อาจจะหวัดเสียวแบบว่าเสียวทองน้อยนิดนึงนะ

ทีมนักเหินเวหาเขาขึ้นบอลลูนไปแกว่งชิงช้า
ห้อยมาจากบอลลูนอีกทีนึงนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นการเล่นชิงช้าที่มีเชือกยาวที่สุดในโลก
ดูเลย ช่างสรรหากันจริง ๆ แต่ละคน นี่คือทีมนักเหินเวหาท้ามฤตยูค่ะ เขาพากันเดินทางไปที่ออสเตรีย เพื่อทำภารกิจที่เรียกว่า Mega Swing คือเขาจะขึ้น
ไปบนบอลลูนนะคะ แล้วก็จัดเตรียมชิงช้าที่มีสายสองข้างยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร โยงจากบอลลูนทั้งสองลูกนี่แหละ ซึ่งบอลลูน
ลอยอยู่บนระดับความสูง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเหนือพื้นดิน
จากนั้นทีมงานจะลงจากบอลลูนมาแกว่งชิงช้าเล่นหวาดเสียว
ไหมล่ะคุณ อยู่ดีไม่ว่าดีลงมาแกว่งชิงช้าเล่นกลางอากาศ
ก็เป็นการสร้างสถิติใหม่ในการเล่นชิงช้าที่มีเชือกยาวที่สุดในโลก
แล้วก็กำลังรอการยืนยันอย่างเป็นทางการจากกินเนสบุ๊กด้วยนะคะ
แต่อย่าเรียนแบบนะอันตรายมากเลย